เขามีการเปิดปฏิบัติการนครปฐมร่มเย็น

กันใหญ่หลายคนจับตาดูกันเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นการค้นบ้านพักของนายชายาสะสมทรัพย

ก็เจอทั้งอาวุธปืนเจอทั้งสัตว์หายาก

ก็บ้านที่ตระกูลสะสมทรัพย์เนี่ย
มีบ้านของทั้งคุณชายาสะสมทรัพย์
คุณปองพลคุณประเดิมชัย
คุณอนุรัติสะสมทรัพย์นะฮะสี่จุดนะฮะ

ตำรวจเขาสนที่กำลังกับทหารและฝ่ายปกครอง

นายชายามีพฤติกรรมเข้าข่ายความผิด
ทั้งเรื่องการใช้ไฟฟ้าที่นำไฟหลวง

เรื่องของการมีสัตว์ป่าคุ้มครองอยู่ในครอบครอง
แล้วก็เรื่องการติดตั้งเสาวิทยุสื่อสาร

เบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วนะคะ

ภรรยาของนายชายาแล้วก็นายชายา

ตั้งซึ่งวิทยุโทรคมนาคม

และนำเข้าสัตว์ซึ่งรัฐมนตรีห้ามนำเข้า
ส่งออกตามอนุสัญญาไซเตส

มีทั้งเสือโครงเผือกเสือโครงสีขาว

แล้วก็เต่าซูคาต้าอีกหกตัว
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่โดนแจ้งข้อหาด้วยนะ

ลักลอบต่อกระแสไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้าสาธารณะ
โดยไม่ผ่านมิเตอร์เข้าไปใช้ในบ้าน

ใช่ใช้ไฟหลวงแล้วก็ติดตั้งวิทยุสื่อสาร

หลังจากที่ตรวจค้นบ้านนายชายาเสร็จแล้ว
ก็ไปตรวจค้นบ้านพักของนายพระเดิมชัยสะสมทรัพย์

ซึ่งก็เป็นพี่ชายของนายชายาแล้วก็เครือญาติด้วยนะคะ

บ้านเลขที่ หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองเจ็ดทับสองทับสามเนี่ยนะฮะ
ก็อยู่ในระแวกตำบลธรรมศาลาอำเภอเมืองนครปฐมเนี่ยแหละค่ะ
ตรวจค้นบ้านหลังนี้สิ่งที่พบมีอาวุธปืนหกสิบสี่กระบอก

ซึ่งนายอนุรัติสะสมทรัพย์น้องชายของนายชายาบอกว่า
เป็นของเขาเองรับเป็นเจ้าของ
จากนี้ก็เข้าตรวจค้นสวนสัตว์ส่วนตัว
ของนายชัยพรวิจิตโสพลหรือว่าเฮียเหลียง
อดีตที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม
คุณรู้ไหมพบเสือหนึ่งร้อยสองตัวที่มีทะเบียนนะ

แต่มีลูกเสือแปดตัวไม่มีทะเบียนค่ะ
แล้วก็มีสัตว์ที่อยู่ในบัญชีไซเตสอีก
ก็คือห้ามนำเข้าห้ามส่งออกนั่นแหละ

เต่าต่างประเทศสิบสามตัว

นกฮังหนึ่งตัวนกแก๊กหนึ่งตัว
นกเงือกนี่เรารู้อยู่แล้วนะว่าเขาเป็นสัตว์ใกล้ศูนย์พัน

นายชัยพรเองถือว่าเป็นอดีตนักการเมืองท้องถิ่นที่กว้างขวาง
แล้วก็มีอิทธิพลคนหนึ่งของจังหวัดนครปฐม

มาตรวจค้นบ้านก็เจอของผิดกฎหมายเยอะพอสมควร เรื่องนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยออกมาพูดถึงด้วย หลายคนมองหลายคนบอกว่าเลือกปฏิบัติหรือเปล่า ค้นจังเลยไม่ใช่ไม่เคยค้นนะตระกูลสะสมทรัพย์เคยค้นแล้วทำไมค้นแล้วค้นอีกพลเอกประวิตรบอกว่าการตรวจค้นและจับกุม ครับเพราะมันมีประเด็นประเด็นซ่อนประเด็นซ้อนอยู่ในนั้นอืมครับครับ
กลุ่มผู้มีอิทธิพลจะทำไปเรื่อยทุกพื้นที่
บ้านใครจะตระกูลไหนไม่สนใจ
อะไรที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเกิดความหวัดกลัวอย่าทำ ครับ

เพราะประชาชนเป็นผู้แจ้งเบาะแสมา
ไม่ได้เป็นการเลือกปฏิบัติแต่อย่างใดนะคะ
บอกหากประชาชนไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ทราบหรอก
ใช่ แล้วก็บอกด้วยว่าเรื่องของการจับอาวุธ
ไม่ได้ทำเพื่อปราบไม่ให้มีการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะ
ทุกอย่างทำไปภายใต้กฎหมาย
กลายเป็นว่ามีบางคนโทรศัพท์ไปขู่ให้รัฐมนตรีลาออก

ตอนนี้กำลังตรวจสอบแล้วด้วยว่าใครที่ทำแบบนั้น
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายชื่อค่ะ

ไม่บอกเลยว่าคนที่โทรมาข่มขู่เป็นใครข่มขู่
แล้วก็รัฐมนตรีคนไหนถูกคมคู่ให้ลาออก

แต่ว่ามีข้อมูลออกมาจากผู้สื่อข่าวรายงาน
บอกว่ารัฐมนตรีคนดังกล่าว
น่าจะเป็นนายพิศักดิ์ตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังหรือเปล่า

สมชก็คือทางด้านของผลเอกทวีปเนธนิยมเลยค่ะ

เปิดเผยถึงกรณีที่พลเอกประวิทย์พูดด้วย
พูดเรื่องของพลเอกประวิทย์สั่งการให้สายข่าว
และเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบแล้วกรณีนี้

นี่สมชบอกสมชบอกนะ ก็มีการบอกว่าเดี๋ยวรอน่าจะมีการแถลงอีกอีกทีนึงนะคะถ้ามีรายชื่ออะไรที่ได้รับรายละเอียดเรียบร้อยแล้ว